ตรังค่ะเป็นปิ๊กอัพเนี่ยซิ่งแซงเก๋ง
แล้วปรากฏว่าพลิกอัพไปชนกับเสาไฟขาดสองท่อนเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงศีรษะห้าทุ่มเนี่ยนะคะที่ถนนวิเศษกุล
บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาที่หน้าบ้านพักผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรัง
แล้วจุดตรงนี้ค่ะมีกระบะชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้า
ขาดสองต้นแล้วก็เสาไฟส่องสว่างได้รับความเสียหายอีกหนึ่งต้น
ในรถกระบะเนี่ยนะคะมีคนเจ็บอยู่เป็นผู้ชายสองราย
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยกลิ่นเหล้าคละคลุ้งเลยนะคะ
แล้วหนึ่งในสองคนอาการสาหัสค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
และผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่ารถพลิกอัพคันนี้
ขับมาทางตรงขับมาแบบเร็ว
แล้วระหว่างที่อยู่ตรงทางแยก
ได้เร่งเครื่องแซงรถยนต์อีกคันหนึ่งทางด้านซ้ายขึ้นมา
แล้วก็รถพลิกอัพเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
จนทำให้คนที่อยู่ในรถพลิกอัพได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากเกิดเหตุไฟดับทั่วบริเวณ
เพราะว่าเสาไฟสายไฟขาด
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรัง
ก็ต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็เร่งซ่อมแซม
เพื่อให้กลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามเดิม
ส่วนเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ